กองสลักพลัสมันไม่มีแล้ว

นี่คุณผู้ชมหลังจากนี้

นี่แหละอันนี้คือตัวโปรโมท
ตัวโปรโมทแหมก่อนหน้านั้นก็ไปลงการเมืองใช่ไหม
ลงการเมืองอาจจะแบบว่าเออผิดหวังไปไม่ถึงดวงดาวไม่เป็นไร

เป็นแพลตฟอร์มขายสลากออนไลน์ใหม่ของคุณน็อตพันธวัฒน์

วันแรกเลยตอนบ่ายสองโมงเจ็ดนาที ถือถือเลิกบ่ายสองเจ็ดนาทีเหรอหรือว่าถือเลิกเมื่อวานท่านนายกเก็บของ เฮ้ยพี่อย่าโยงดิ นี่ค่ะหลังจากที่ประกาศขายได้แป๊บเดียวเนี่ย
มันเกิดนะพี่บุ๊ค ใช่ใช่ แอปมันมีปัญหานะ
นี่คุณน็อตก็เลยต้องมาโพสต์ชี้แจงบอกว่าปิดระบบชั่วคราว

แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาเปิดขายได้อีก

กระแสตอบรับดีนะ ขายกี่ใบยังไงฮะ

ไม่ใช่เติมเงินจะเติมเข้าระบบอีกครั้ง

แต่พอเปิดตัวออกมาแบบนี้ก็ถูกวิภาควิจารณ์นะ

ใช่ไงนักข่าวก็เลยไปถามค่ะ
ทางด้านผอกองคดียาเสพติด ดี เอส ไอ อย่างนายพงศธรอินอำนวยนะคะ
ซึ่งท่านก็บอกนะบอกว่าการกลับมาขายลอตเตอรี่ของคุณน็อตเนี่ย
เป็นการเปิดเว็บไซต์ใหม่และการเปิดในชื่อใหม่เนี่ยทำได้
ต้องดูแผนธุรกิจ ถ้า เกิดแผนธุรกิจเป็นการขายแบบเดิม อ่านี่ สำคัญ
อันนี้ก็เสี่ยงนะอาจจะถูกพิจารณาความผิดได้
แต่กรณีการขายแบบเดิมของนายน็อตผิดกฎหมายเพราะว่าเข้ารักษณะรับกินรับจ่ายเอง
เมื่อมีผู้ถูกรางวัลนายน็อตจะโอนเงินให้ในวันนั้นหรือว่าเอาเงินสดไปให้
แบบไม่หักไปมอบให้ในสองชั่วโมง
โดยที่ไม่ใช่ในส่วนของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เป็นผู้มอบเงินรางวัล
ถือว่าเป็นการเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นอุปกรณ์
นอกจากนี้เนี่ยท่านก็บอกด้วยนะคะ บอกว่าแผนธุรกิจของคุณน็อตขณะนี้ยังไม่ชัดเจน
ยังไม่ได้มีการประกาศไงว่าจะให้ผลตอบแทนเท่าไรจะให้ยังไงจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
แล้วเงินทุนเอามาจากไหนอันนี้มันก็เป็นคำถามอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ถ้าสมมุติเกิดว่ายักย้ายถ่ายเทซุกซ่อนมาจากการกระทำความผิด
การเอาเงินมาเนี่ยเป็นการฟอกเงินเรื่องนี้ในทุนจะโดนด้วยเหมือนกัน
มีแล้วมีรอตรวจสอบอยู่แล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าเหมือนรอบที่แล้วปั๊บเนี่ยดำเนินคดีได้เลย
เพราะว่าความผิดต่อรัฐไม่จำเป็นต้องมีผู้รับรอง
เดี๋ยวผมรอก่อนรอดูไอ้นี่ก่อน
ไม่รู้ว่ามันจะยุ่งยากอะไรมากไปกว่านี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า ใช่นะฮะ